คุณผู้ชมฮะเมื่อวานมันมีแฮชแท็กขึ้นมา
แท็กหนึ่งนะโอ้โหทะยานอยู่ในโลกทวิตเตอร์เลย
นั่นก็คือแฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียน
โหนักเรียนหลายคนเข้ามาแชร์ข้อมูล
แสดงความคิดเห็นกันนะฮะหลายประเด็น
คุณคือพูดถึงแฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียน
มันแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคือคนที่อยากฉีด

อีกกลุ่มหนึ่งคือคนที่ได้ฉีดแต่ไม่ยอมฉีด
ใช่ฮะแล้วก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะฮะ
นักเรียนบางคนบอกว่าถูกลอยแพร่ไม่ได้เข้ารอบ
ไม่ได้รับการฉีดพอไม่ส่งชื่อไปให้โรงพยาบาล
แล้วก็มีคุณครูส่งข้อความมาบอกใครจะขอถอนตัวบ้าง
และมีคุณครูบางโรงเรียนบอกว่านักเรียนทุกคนต้องแต่งกาย
ทำผมให้ถูกต้องนะถูกระเบียบห้ามทำสีผม
ไม่งั้นนักเรียนจะไม่ได้ฉีดไฟเซอร์
มันก็เลยกลายเป็นคลิปที่คุณผู้ชมจะได้ดูนี้

ติ๊กต๊อกที่นักเรียนหญิงจากโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ถูกครูไม่อนุมัติให้ฉีดวัคซีนไฟเซอร์

และไล่กลับให้นักเรียนไปย้อมสีดำซะ
โดยระบุว่าก็ไม่ได้รับวัคซีนไปเลยสิคะ
พร้อมกับคอมเมนต์ระบุอีกด้วยนะครับ
ที่ไม่ได้รับวัคซีนเพราะย้อมผมนะคะ
ต่อมานักเรียนหญิงคนดังกล่าวเข้ามาตอบคอมเมนต์

เพราะตัวเธอเองกลับไปย้อมผมเป็นสีดำแล้ว
แล้วก็ให้ความเห็นว่าอันนี้แล้วแต่โรงเรียน
เพราะสีผมมันไม่มีผลกับวัคซีน
และโรงเรียนของเธอเองก็ให้เหตุผลว่า
มีหน่วยงานราชการเขาจะมาตรวจสอบโรงเรียน
ก็เลยต้องให้ย้อมผมเป็นสีดำตามระเบียบนะฮะ
คือเมื่อวานน้องนักเรียนที่เชียงใหม่มั้ง

คุณครูบอกให้แต่งกายให้ตัดผมให้เรียบร้อยตามระเบียบ
ห้ามไว้เล็บยาวห้ามย้อมผมสีดำ
ขออภัยห้ามย้อมผมสีต่างนะฮะ

โอ้โหมันริดลอนสิทธิเสรีภาพอะไรหรือเปล่านะ
ทำไมย้อมผมและฉีดวัคซีนไม่ได้หรืออย่างไรนะฮะ
แต่ก็มีคนที่เข้าไปแสงความคิดเห็นเหมือนกัน
บอกว่าก็อยากให้ทำให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน

หลังจากเด็กนักเรียนไม่กล้าฉีดวัคซีน
เพราะมันมีข่าวแบบนี้ออกมาคุณนะฮะ

บางส่วนผู้ปกครองไม่อนุญาตให้พวกหนูให้พวกผมฉีด

บางส่วนอ้างว่าเพราะกฎระเบียบในการเข้าฉีดวัคซีนมีมากเกินไป
เช่นนักเรียนที่จะเข้ารับการฉีดวัคซีน
นักเรียนชายต้องตัดผมให้เรียบร้อย
นักเรียนหญิงต้องเรียบรวบผมไว้ให้เรียบร้อย
ที่บอกว่าวัคซีนไฟเซอร์ไม่ดีฉีดและอาจตายได้
คือที่เขาส่งส่งต่อกันเป็นข้อความเนี่ย
มันเขียนกันตรงแบบนี้เลยคุณ
เขียนกันตรงเลยบอกว่าผู้ปกครองนั้นห้ามฉีด
ใครฉีดตายในอีกกี่วันกี่วันก็ว่าไป

แล้วเขาเขียนว่าใครไปฉีดวัคซีนคือไม่ใช่เฉพาะไฟเซอร์นะ
ใครไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์หรือโมเดอร์น่า

คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นยาพิษอันตรายต่อชีวิต

เมื่อกี้เห็นอะไรนะเข็มแรกสู่สมองเข็มสองสู่สวรรค์

ก็เลยเกิดเป็นแฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียนไงคุณ
บางคนก็กลัวเลยบอกไม่กล้าฉีดเลย

จะเข้าถึงพวกแอปพลิเคชันพวกนี้เยอะ
แล้วพอเห็นข้อมูลแบบนี้ก็กลายเป็นความกลัว

มีนะเด็กบางคนที่ได้ฉีดไฟเซอร์
แต่พอถึงเวลาจริงขอยกเลิกขอไม่ฉีด
เออนะครับแล้วก็มีการสะท้อนปัญหาเข้ามาเยอะเลยนะฮะ
นักเรียนบางคนนะบอกว่าถูกตัดสิทธิ์ให้ฉีดไข้แทน
เนื่องจากมหกและอายุมันคาบเกี่ยว สิบเจ็ด สิบ
ครูไม่ให้ไฟเซอร์เข็มเดียวแล้วครูให้ไปฉีดไข้นะครับ
แล้วก็มีที่นักเรียนออกมาแชร์กันบอกว่าครูส่งมาถามว่า
มีใครจะยกเลิกการฉีดไหมเพราะวัคซีนไม่พอ
ใช่อันนี้คือเป็นแชทเขาบอกว่าเป็นครูที่สกลนครนะคะ

คือบอกว่าฉีดวัคซีนพรุ่งนี้มีใครถอนตัวไหมคะ
คนที่ลงทะเบียนไว้แจ้งครูหน่อยใครยกเลิก
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือครูถามนะส่วนสีน้ำเงินเนี่ย

แล้วครูก็ตอบว่าโอ๊ยวัคซีนขาดเขาให้ตัดชื่อ
เอ้านะฮะแต่จุดนี้เขาบอกว่าท้ายที่สุดนักเรียนก็ได้ฉีดนะ
ได้ฉีดเพราะมีการไปขอวัคซีนอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มีนักเรียนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเหมือนกัน บางโรงเรียนบอกว่าผอไม่ยอมส่งชื่อให้โรงพยาบาล พวกหนูก็เลยไม่ได้ฉีดเหมือนกันค่ะอะเมื่อวานก็เลยกลายเป็นแฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียน
แล้วก็สะท้อนปัญหาอะไรต่างนานามานะครับ
ส่วนกรณีที่บอกว่าฉีดไฟเซอร์เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เนี่ย
ล่าสุดปาเต็ด ยุทธนาบุญอ้อม
โพสต์เฟซบุ๊กระบุถึงกระแสดังกล่าวบอกว่า
เห็นข่าวว่ามีกระแสวัยรุ่นส่วนหนึ่งแอนตี้ไฟเซอร์

เพราะข้อความที่ส่งต่อกันไปในไลน์แหละ
ไฟเซอร์คือการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์

ใช่ค่ะทีนี้พอมันกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้
มันสะท้อนให้เห็นอย่างหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะอะไรเด็กวัยนี้เขาเชื่อ

แล้วเขาก็เชื่อข้อมูลตามโลกออนไลน์ด้วย
ดังนั้นอาจารย์สุภาพก็จะพูดถึงประเด็นนี้เหมือนกันนะคะ
ประเด็นที่กลายเป็นแฮชแท็กไฟเซอร์นักเรียน

สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คท่านผู้ชมครับ
โลกออนไลน์มันมีอิทธิพล
ต่อความคิดความเชื่อ
อย่างน่าตกใจจริงครับ

ต่อความคิดความเชื่อของวัยรุ่น

เขาใช้ชีวิตอยู่กับโลกออนไลน์

ข้อมูลปลอมข้อมูลที่ถูกบิดเบือน

เหล่านี้ มันก็ซึมซับ ไหลเข้าไปสู่สมองเด็กคนรุ่นใหม่ แล้วก็พลอยเชื่อไปตามนั้น มันจึงเกิดปรากฏการณ์ต่อต้านวัคซีน ในกลุ่มเยาวชนบางกลุ่มขึ้นมา โดยเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์ ที่เขาจัดให้ฉีดกันอยู่เนี่ย ผมเนี่ยติดตามข่าวนี้อย่างงงๆครับเพราะว่า จำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนรุ่นใหม่วัยรุ่นเขาด่าหน้าออกมา

จำนวนที่ต่อต้านเนี่ยมันจะมากน้อยแค่ไหนตัวเลขยังไม่ปรากฏ แต่ดูแล้วมันอึกทึกครึกโครมอยู่ในโลกออนไลน์ ติด
กระทรวงหนาสุขกระทรวงศึกษา ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ได้แต่หวังว่าถ้าเด็กนักเรียนที่ต่อต้านวัคซีนไฟเซอร์เพราะบริโภคข้อมูล fake news
วันหนึ่งถ้าเขาหูตาสว่าง
แล้วเห็นว่าเพื่อนที่ไปฉีดแล้วยังเป็นปกติดี
ก็หวังว่าคงจะเปลี่ยนใจมาขอฉีด
ซึ่งทางกระทรวงก็พร้อมอยู่ทุกเมื่อ
ผมเนี่ยหยิบเอาปรากฏการณ์นี้มาขีดเส้นใต้
เพื่อจะบอกว่าโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกใบใหม่ที่เราไม่รู้จัก
มันตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของโลกออนไลน์จริง
มันไม่ได้เป็นเฉพาะวัยรุ่นคนรุ่นใหม่หรอกครับ
ผู้ใหญ่ที่บรรลุนิติภาวะแล้วก็เป็นครับ
แล้วมันไม่ได้เป็นเฉพาะในบ้านเรานะครับ

โดยเฉพาะประเทศที่พัฒนาแล้วในยุโรปในอเมริกาบางส่วนบางรัฐ ก็เป็นครับ
มีคนบอกผมว่าไอ้โลกออนไลน์เนี่ย

มันไม่ได้ทำให้คนฉลาดขึ้นอย่างเดียวนะ
แต่มันทำให้คนโง่ลงได้
ถ้าไปบริโภคข้อมูลผิดผิดพลาดพลาด
ตอนนี้ผู้คนในหลายประเทศที่เจริญแล้วมากมาย
ไม่ยอมฉีดวัคซีนเห็นในข่าวใช่ไหมครับ
เดินขบวนกันต่อต้านการฉีดวัคซีน
เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วจะส่งผลเสียหายต่อร่างกาย

ที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานไปเมื่อกี้
ว่าภายในสองปีจะเป็นอย่างนั้นต่อไปจะเป็นอย่างนี้
จะเป็นซอมบี้จะเป็นผีดิบ

ถึงขนาดจัดแคมเปญเดินขบวนต่อต้าน

รัฐบาลและผู้บริหารเมืองผู้บริหารรัฐ

ไม่รู้จะเกลี้ยกล่อมอธิบายให้คนเหล่านั้น

เพราะเขาฝังหัวกับข้อมูลที่เห็นในโลกออนไลน์
นี่คืออิทธิพลของโลกออนไลน์ที่มีต่อ

ความศรัทธาของผู้คน
เรื่องนี้มันตะเลิศเปิดเปลืองจนเอาไม่อยู่แล้วครับ

เขาบริโภคข้อมูลในโลกออนไลน์
แล้วเขาเชื่อข้อมูลเหล่านั้น
มากกว่าเชื่อพ่อแม่ซะอีก
มากกว่าเชื่อครูบาอาจารย์ซะอีก

คุณแม่ที่เป็นรุ่นใหม่เนี่ย
เขาเปิดข้อมูลในมือถือเลี้ยงลูกกันแล้วนะครับ
ว่าวิธีการให้นมลูกจะเป็นอย่างนั้น

คือเขาเชื่อคำแนะนำจากโลกออนไลน์
มากกว่าเชื่อพ่อแม่ตัวเอง
ที่เคยเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ลักษณะแบบ
ถ้าไม่ปรับตัวเข้าหากัน

ถ้าไม่ยืดหยุ่นรอมชอมกัน

ไอ้ข้อมูลที่เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ย
ข้อมูลประเภทที่แนะนำว่า

เพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคนั้นโรคนี้

มันเยอะมากข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง
ปฏิบัติตนยังไงดูแลสุขภาพยังไง
เป็นข้อมูลที่เยอะที่สุดในโลกออนไลน์

ได้ผลหรือไม่ได้ผลไม่รู้
เป็นไปอย่างที่ออนไลน์โลกออนไลน์ว่าหรือเปล่า

เคยอ่านข้อมูลที่เกี่ยวข้องและตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่

ถ้าเป็นภูมิแพ้แบบนี้เนี่ย

ควรจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้

บางทีก็ทำตัวเหมือนว่าเป็น
ผู้รู้เป็นพ่อหูสูตรแนะนำ

เราถึงจะได้รับการปกป้อง

เท็จข้อมูลผิดเพี้ยนเหล่านี้ได้

การใช้ชีวิตในสังคมทุกวันนี้

อยู่ในสภาพจับปูใส่กระด้ง

ไล่แก้ปัญหากันตามหลัง
ด้วยอาการต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอุ้ยอ้าย
ฉะนั้นเราจึงเห็นข่าวทุกวันนี้เนี่ย
คนเสพข้อมูลทางออนไลน์

บางรายหลายรายเสียใจ

อิทธิพลที่เลวร้ายของโลกออนไลน์

พนันในโลกออนไลน์ที่ระบาดหนัก

คนรุ่นใหม่วัยรุ่นวัยเรียน

สุดท้ายขึ้นมาหายใจเข้าหายใจออก
หมกมุ่นอยู่กับเล่นการพนัน

โต๊ะเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้หรอก

แต่จริงเนี่ยคนที่เขารู้เขาบอกว่า

มันไม่ได้อยู่ต่างประเทศทั้งหมดหรอก

เอาก็ส่งให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนั่นแหละ

มาสังเวยกับความร่ำรวย

เยาวชนที่ตกเป็นธาตุการพนัน

ประเมินกันเนี่ยเยอะมากทุกวันนี้

จะแก้ปัญหากันยังไง

มาแก้ปัญหากันอย่างจริงจัง

ทุกวันนี้อันตรายมากครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ